คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องที่มีชาวบ้านโวยตำรวจด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าตำรวจบุกเข้ามาค้นบ้านหลังนี้ยามวิการ
จะมาจับวัยรุ่นพวกกลุ่มวัยรุ่นนี้เขาบอกว่า
พวกผมทำอะไรผิด จับอะไรเสพยาผมก็ไม่ได้ทำ อืม อา
รถผมก็มีทะเบียน
แล้วคุณตำรวจจะลากพวกผมไปโรงพักทำไม
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันหน่อยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่ไหน แล้วจับอะไรมันอะทะเบียนรถทะเบียนรถก็มี ทะเบียนรถก็มี ไอ้บ้าวันไอ้บ้าวันไปไปทะเบียนรถไปเอาแล่มันก็แล่ไป ไปเอาแล่มันก็แล่ แล่มลงมีแล่มลงมีตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยโอ้ยก็ตัวเดียว ตัวเดียวเลย เอาได้กินได้กิน อย่าผมทำไม

จับข้อหาอะไรมีหมายค้นมีหมายจับ

เป็นเสียงโวยวายจากคนที่กำลังถูกควบคุมตัว

พร้อมกับจับตัวชายวัยรุ่นเจ้าของบ้านออกมา

แต่ว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นคนอื่นแล้วก็ญาติเนี่ย
โวยใส่ว่ามาจับในข้อหาอะไร

แล้วก็แฟนสาวถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แฟนสาวของหนุ่มที่กำลังถูกควบคุมตัว

ก่อนที่จะเข็นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในบ้าน

แล้วก็ท้าให้ตรวจปัสสาวะแฟนนุ่มได้เลย

ถึงได้มีการบุกเข้ามาจับกลุ่มถึงในบ้านนะครับ
แล้วทีนี้ตำรวจยืนเงียบเลย
ไม่ได้ตอบคำถามนะว่ามีหมายค้นหมายจับ
หรือว่าพวกเขาผิดมาตราไหนผิดข้อหาอะไร
สุดท้ายตำรวจยอมปล่อยผู้ชายคนนี้
แล้วก็พากันกลับโรงพักโดยไม่มีคำขอโทษนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาฮะ

โดยต้นคลิประบุข้อความบอกว่า

เข้าบ้านยามวิการหมายค้นไม่มี
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะนะครับ
ขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาแสงความเห็นจำนวนมากนะฮะ
บอกให้แจ้งความเอาผิดตำรวจที่ทำเกินกว่าเหตุ
บุกเข้ามาในบ้านประชาชนโดยไม่มีเหตุนะครับ
บางคนเล่าประสบการณ์ว่าเคยถูกตำรวจทำแบบนี้เหมือนกัน
เข้ามาจับในบ้านทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด
บางคอมเมนต์บอกว่า บอกตำรวจสมัยนี้ว่าน่ากลัวนะฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้นะว่าตำรวจอาจจะพบเห็นเหตุอะไร
ที่ผิดปกติหรือไม่จึงได้รีบเข้ามาควบคุมตัวไว้ก่อนนะครับ
ยังไงพี่ตำรวจก็คงต้องรีบทำความเข้าใจกับประชาชน
อย่าให้ประชาชนมีความสงสัย
และอาจจะเข้าใจผิดการทำหน้าที่ของตำรวจได้นะครับ